ตำรวจปทศครับสกัดจับขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าแล้วไปพบว่า
ให้กลุ่มไหนเปิดพิษดารกินอะไรกันเนี่ย
นะสัตว์หลายชนิดนะครับโดนชำแหละเหลือแต่ซากน่าสงสารครับคุณผู้ชม
สัตว์ป่าครับสัตว์ป่าลักษณะคล้ายคนแต่มีขนาดเล็ก
เนื้อตัวเนี่ยถูกย่างไฟเขาบอกมันเป็น ตัว ข้างคุณวราพรเขาบอกมันเป็น ข้าง โอ้โหอะไร อะ โอ้โห อันนี้เหมือนมันมีลูกอยู่ด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
คุณผู้ชมครับย่างแล้วย่างพร้อมส่ง
ย่างเกรียมแดงฮะสองตัวนะครับที่เราโชว์ให้ดูไม่รวมไม่รวมข้างหลัง
ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติตรวจยึดได้ครับ
แล้วก็พบซากกระลอกถูกย่างไฟอีกห้าสิบสี่ตัว
ซากตะกรวด ตะกรวดผ่าท้องชำแหละเจ็ดตัว
ตัวนิ่มถลกหนังหนึ่งตัวซากชะมดสองตัวกระจงสองตัว
รวมซากสัตว์ทั้งหมดเป็นน้ำหนักก็แล้วกันนะมากกว่าห้าสิบกิโลกรัมครับ
ของกลางเหล่านี้ตรวจยึดได้หลังจากจับกลุ่มผู้หญิงอายุ สี่สิบสี่ ปี
เธอเป็นชาวนาทวีสงขลา ขับรถเก๋งนำซากสัตว์ป่าเหล่านี้นะครับ
ไปส่งที่สถานีรถไฟจนะ แล้วก็ค้นพบของกลางอยู่ท้ายรถ
โอ้โห สอบสวนนะครับให้การบอกว่าซากสัตว์ป่าทั้งหมด โอ้โห
รับมาจากเอเย่นจากอำเภอสุขีรินนราธิวาสเตรียมส่งต่อให้ลูกค้าสายเปิบพิสดารที่ชื่นชอบกินสัตว์ป่าแต่ละชนิด
ราคาต่างกันนะครับราคาสูงที่สุดได้แก่ข้างและตัวนิ่ม ส่วนสาเหตุที่สัตว์บางชนิดถูกย่างไฟเนี่ย
เพราะว่าเขาเอาไฟลนไงเอาขนออกไงแล้วมันจะได้แบบเหมือนเป็นการ
ทำให้มันเสียยากเสียยากหน่อยจะได้ส่งนะครับ
ส่งต่อไปที่ปลายทางได้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดี
ตามพรบคุ้มครองสัตว์ป่าทั้งข้อหาค้าสัตว์ป่าและทารุณกรรมสัตว์
แล้วก็จะขยายผลถึงเอเย่นและกลุ่มคนที่เอาไปกินด้วยครับ